จากข่าวกีฬามาถึงที่เกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่นี้พลายบุญช่วยคุณทัศนัย
กีฬาเขามีเวเดอร์พยากรของผมเนี่ยนะมีช้างพลายบุญช่วย

หิวแล้วคราวนี้เข้ามาในบ้าน บ้านของเจ้าหน้าที่ ถูกต้อง
อยากให้คุณผู้ชมดูคือเขาเหมือนฉลาดมากเลยนะคุณทัศนัย

เลยฮะ อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วยังไงเนี่ยฮะ โอ้โห พี่ ค้นหาอะไรอะพี่ พี่ใหญ่ค้นหาอะไรเนี่ย เฮ้ยระวังเสื้อฉันเปื้อนนะน่ะ ยังไงเนี่ยฮะ หานแมว ไม่มีอะไรลูกถอยหลังไปถอยหลังไปลูกถอยหลังถอยหลังถอยหลังถอยหลังถอยหลัง หาอะไรครับพี่

เคยมาเอาไปแล้วเอาไปอีกแล้วนะ

โดนนะ เบานะเบานะ
ไปไปถอยไปลูกถอยไป

ครับ เดินไปเลยครับ เดินเลยครับ

เชิญนั้นระวังรถระวังรถ
ถอยหลังถอยหลังลูกถอยหลัง

ไป อ่า โอเค โอเค โอเค

แหมเราก็ลุ้นตามไปด้วย

คือบางคนถามว่าเฮ้ยนี่ช้างจริงหรือเปล่า

ถ้าเบียดรถนิดนึงนี่คือบุบเลยนะ

พลายบุญช่วยคุณผู้ชมครั้งที่แล้วมาโผล่เป็นหน้ามา
คนก็ไปทำกราฟิกเป็นนั่นเป็นนี่กันไป
ที่เป็นวีรกรรมพังห้องครัวเป็นรูโบใช่ไหม

คราวนี้แวะมาครับที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างป่าแก่งกระจานที่ป่าละอู
ที่บริเวณศูนย์โอท็อปตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ก็เดินเข้าไปข้างหลังที่เห็นคือห้องเก็บของ
บังเอิญไปเจอทางด้านของคุณทองใบ
พอดีเขาเป็นผู้ประสานงานของสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า

พี่แกก็ค้นนั่นค้นนี่ด้วยความหิวแต่ว่า คนถ่ายเองคุณ ทองใบเองก็ไม่ได้ส่งเสียงดังที่จะทำให้มันตกใจตื่นกลัวนะครับก็ถ่ายแล้วก็พูดกับมันดีๆมันก็ค่อยๆเดินถอยออกจากห้องเก็บของเดินช้าๆเบียดรถกระบะ
คือมันเคยได้กลิ่นของอาหารมันก็เข้ามาหาของกิน

ใช่นี่ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตนะว่า
การพูดแบบสุภาพของเจ้าหน้าที่แบบนี้มันเป็นเทคนิคหรือเปล่า
ในการไล่ช้างให้กลับเข้าป่าหรือเปล่า
เพราะว่าดูเหมือนเจ้าบุญช่วยมันจะฟังออก
มันจะฟังรู้เรื่องซะเหลือเกินเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปน่ารักนะคะที่เอามาให้ดูพลายบุญช่วยนะคะ